มีหนุ่มรายเดอร์สองคนนะคะคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกัน
แล้วก็กำลังจะขับรถกลับบ้านแต่ว่าระหว่างทางเนี่ย
ไปถึงช่วงปากซอยเรวดีเมืองนนทบุรีปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่น
แม่วัยรุ่นนับสิบคนมาในฟอร์มแบบชุดช่างไล่ตีกันไล่หวดกัน
รายเดอร์ลงไปดูเหตุการณ์ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายรายเดอร์โดนยิง
ครับ เจ็บสาหัสนะคะคุณผู้ชมเพียงเพราะว่าลงไปดูว่า
มันเกิดเหตุความวุ่นวายชุลมุนอะไรเกิดขึ้น
วัยรุ่นมาไล่ตีกันตัวเองบาดเจ็บซะอย่างนั้นนะคะ
เต็มเลยอะ ใช่ค่ะนี่คือนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยดูสิคะคุณผู้ชม
ร่องรอยที่โดนยิงนะคะบริเวณต้นขาคือนอนแบบจมกองเลือดอยู่แบบนี้
กู้ภัยปเต็กตึงนะคะก็ต้องมีการเข้าช่วยเหลือคนเจ็บ
หลังจากถูกยิงบริเวณปากซอยเรวดีตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรี
ทราบชื่อคนเจ็บคนนี้นะคะคือนายหนึ่งวัยสิบหกปีค่ะ
เขามีร่องรอยถูกลูกปืนยิงเข้าที่ต้นขาซ้าย
คือมีรอยรูกระสุนหกรู แล้วก็ที่บริเวณหน้าแข้งขวาอีกหนึ่งรู
ก็ต้องมีการปฐมพยาบาลส่งตัวที่โรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนของนายหนึ่งที่มาด้วยกัน
คือนายบิวนายบิววัยสิบเจ็ดปีเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
นายบิวเนี่ยเป็นเพื่อนของคนเจ็บนะคะ
ตัวนายบิวบอกว่าตัวเขากับคนเจ็บเป็นรายเดอร์ส่งอาหารค่ะพี่
คือเลิกงานเสร็จแล้วก็เลยชักชวนกันว่าอะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวงานวัดกันหน่อยนะ
ก็เลยมีการขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะจะกลับบ้านก่อนแถวบางซื่อ
ระหว่างที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาจะกลับบ้าน
ระหว่างนั้นคือตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะหรือว่านายหนึ่งเนี่ย
เหมือนกับเห็นว่ามันมีกลุ่มวัยรุ่นคล้ายกับนักเรียนช่างประมาณสักสิบคนได้
ขี่มอเตอร์ไซค์มารวมกันสัก สี่ถึงห้า คันแล้วไล่ตีกันในปากซอย
นายหนึ่งก็เลยเดินลงไปดูค่ะเดินลงไปดูเหตุการณ์สุดท้ายโดนอริใช้มีดไล่ฟัน
และใช้อาวุธปืนยิงนะคะเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนคิดว่านายหนึ่งคนเจ็บ
เป็นคู่อริเป็นคู่กรณีสุดท้ายก็ไล่ทำร้ายจนเจ็บสาหัสแบบนี้
ทีนี้หลังจากที่นายหนึ่งโดนยิงแล้วก็หลังจากที่ตัวเพื่อนคนเจ็บได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เขาก็รู้เลยว่าอะเพื่อนโดนทำร้ายร่างกายโดนยิงบาดเจ็บ
ก็เลยตัดสินใจพาเพื่อนซ้อนท้ายรถแล้วก็นำตัวมาเหมือนกับขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่บริเวณแยกติวานนท์ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปค่ะ
เขาก็คิดเราคิดว่าเราเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นคู่อริก็เลยมาไล่ฟันเพื่อนเรา แล้วเพื่อนเราโดนยิงตรงไหนได้ยินเสียงปืนกี่นัดอะ
วงจรปิดแล้วก็เดี๋ยวสอบปากคำเพื่อนคนเจ็บ
ผิดตัวหรือมีการรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนทำร้ายสาหัสขนาดนี้นะคะ